สำหรับวอเล็กบอลชายหาดในรายการเอเชียนทัวร์ที่ไทยเราจัดกัน
ขันครับ จัดกันต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ World Tour มาถึงเอเชียนทัวร์ครับ
ครั้งนี้จัดที่สงขลาเหมือนเช่นเดิมครับครั้งที่ยี่สิบแล้วนะครับ
สำหรับสมิลาโอเพ่นในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือแปดทีมสุดท้าย
ทีมชายครับเหลือเพียงหนึ่งเดียวจากไทยก็คือเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์
กับทางสุรินจงกลางทีมไทยหนึ่งครับเสื้อน้ำเงิน
ก็พบกับทางยูซูเกะอิชิจิมะกับทางยูยะ อาเกบะจากญี่ปุ่น

ทำให้ต้านญี่ปุ่นไม่ไหวแพ้ไป สอง เซตรวดนะครับ
สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
จบอันดับห้าร่วมครับ ขณะที่ทีมหญิงในรอบเดียวกัน
เสียดายครับทีมไทยต้องมาพบกันเอง
ก็คือวรพัฒนศรดารงกับทางคณิตหาหงพัก
ทีมไทยหนึ่งเสื้อเขียวครับพบกับรำภัยพฤกษุ่มวง
กับทางธนรัฐาอุดมชวีเป็นการสลับคู่กันนะครับ
จริงเนี่ยแต่แต่ละคนก็จะตีคือเอาไทยไทยหนึ่ง

เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์สุดท้ายแล้วนะครับ
ก็เป็นไทยสองเสื้อฟ้าชนะไปครับสองเซตรวด
ทั้งสองเซตผ่านเข้ารอบรองครับ

บันทึกการแข่งขันสองคู่นี้ทางไทยรัฐทีวี

แล้วก็ชมการถ่ายแล้วสดรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้